คืนคนที่เขาอยู่เชียงใหม่กับจังหวัดใกล้เคียงเขานึกว่า
เอาแล้วนะฮะวันสุดท้ายของโลกมาแล้วหรือเปล่า

แล้วก็มีแสงนะครับสีเขียวอมฟ้าพาดลงมาแบบนี้ฟับแบบนี้นะฮะ
หาคำตอบกันใหญ่เลยว่ามันคืออะไร
ล่าสุดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติบอกว่า
มันเป็นดาวตกชนิดระเบิด
เมื่อช่วงเย็นวันนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งครับ

คุณผู้ชมเราวงกลมไว้ให้นำสายตาด้วย
หลายพื้นที่ในภาคเหนือเชียงใหม่ลำพูนพยาวแม่ฮ่องสอนลำปาง
มีคนเห็นแสงสีฟ้าอมเขียวสีเขียวอมฟ้าแบบนี้
พุ่งจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก
หลังจากนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นฮะ

คนที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจสิครับ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า

ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าโบไล

ดาวตกเนี่ยพอมันเข้ามาในชั้นบรรยากาศ
มันจะเริ่มเกิดความร้อนสูงจนเกิดการลุกไหม้
ความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ซึ่งมักจะสูงเกินกว่าที่จะได้ยินเสียง
แต่บางครั้งบางครั้งดาวตกก็อาจจะแผ่คลื่นเสียงกระแทก

ในลักษณะเดียวกับเวลาเครื่องบินเครื่องบินลบ
เขาบินความเร็วมันเหนือเสียง
ซึ่งสอดคล้องกับรายงานการพบเห็นนะครับ
ระบุว่าเห็นแสงวาบก่อนเลยนะครับ

ซึ่งระยะเวลาระหว่างการเจอเสียงกับเจอแสงเนี่ยมัน
กับระยะห่างของดาวตกขณะที่พบเห็นแต่ยังไม่แน่ชัดว่าวัตถุดังกล่าวนั้นจะตกลงมาถึงพื้นโลกเป็นอุกกาบาตหรือไม่นะครับ
ซึ่งดาวตกส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะตกลงมา
มันจะไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศแล้วล่ะ
สำหรับอุกบาทที่มันใหญ่พอจะตกลงมาในพื้นโลก
รู้ไหมว่าปีปีหนึ่งเขาประมาณไว้ว่ามันมีกี่ดวง กี่ดวง

แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะไปตกลงนู้น

ตกลงมหาสมุทรซะเยอะนะครับ
ตกในพื้นที่ห่างไกลไม่มีคนซะแยะ
ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นนะฮะ
อุกบาทเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นที่มนุษย์
สามารถเก็บมาได้หลังจากที่มีคนพบเห็นเป็นดาวตกอยู่บนท้องฟ้า
ในแต่ละวันจะมีอุกบาทเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเป็นจำนวนมาก
แต่โดยทั่วไปนะครับจะไหม้หมดไปตั้งแต่ความสูงนับร้อยกิโลเมตรแล้วในชั้นบรรยากาศ
ในทางดาราศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็สามารถอธิบายได้
ก็ไม่ต้องตื่นตนกไป
เพราะโอกาสที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินมีความเป็นไปได้น้อยมาก
ขณะเดียวกันจนถึงขณะนี้นะครับตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะ
ก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าไปเจอวัตถุแปลกปลอมที่ตกมาจากฟ้าที่ไหน
อย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับที่เกิดดาวตกชนิดระเบิดในประเทศไทย
โดยเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ใครจำได้บ้างใครอยู่ปฐุมจำได้ไหม
ประมาณเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเกิดเสียงตู้มสนั่น
รับรู้ได้ในหลายพื้นที่
นั่นแหละครับดาวตกชนิดระเบิดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อย